นี่คือแปรงครับ แปรงขัดเท้าฮะ ตะไบขัดเท้า อันนี้ตะไบตะไบ ขัดเท้าขัดเล็บได้
ถ้าจะให้เท้านุ่มเนียนดูดีมีสกุลแล้วก็ ต้องใช้หินขัดเท้า อะไรเนี่ย
แล้วตกลงไอ้ของสามอย่างเนี่ยอันไหนถูกที่สุด

อันนี้เขาเรียกว่าตะไบขัดเท้า ราคาถูกที่สุด ตะไบขัดเท้า ตะไบ อ่าถ้าเกี่ยวกับเท้าแล้วก็นี่ไงหินขัดเท้าอันนี้ถึงจะไม่แพงเออ ค่ะ
อันนี้ถูกที่สุด ของผมถูกกว่า ของผมถูกครับ ขอบคุณเท้าแชร์ทั้งสามเท้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากครับ เอาล่ะ ผู้หญิงชอบใช้
อย่างเงี้ย แมงมุม อะไรถูกสุดคะ จริงป่ะคะเนี่ยเราพูดอย่างนี้ทุกข้อเลยแล้วก็ผ่านมาแบบชิวๆอะขา ยากมากเลยค่ะ
ผู้หญิงจะใช้เนอะ ใช่พี่นุ้ยนี่เคยขัดไหมคะขัดใจภรรยานี่บ่อยไหม
โอ้พี่เอกชอบขัดแข้งขัดขา บางทีเมียพูดอะไรไม่ถูกหู

รอเอาแต่ตังค์พี่กลับบ้านเนี่ย

ใบ้ให้ขนาดนี้แล้ว ตอบถูก

หิน เหรอ หินค่ะหิน เบอร์

มาซะสูงเชียวเจ็ดสิบเก้า

ห้าสิบเก้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ดีแล้ว เอาล่ะ หิน

ห้าสิบเก้าบาท นะคะ ค่ะ

ถูกกว่าถูกกว่า
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะพิมพ์ค่ะ

ถูกที่สุด เออ ถูกกว่าหนึ่งบาทไง

สะสมมาแล้วค่ะหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ตั้งใจฟังข้อมูลให้ดีค่ะแมงมุมคะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

พวกเรากำลังยกภูเขามา
ใช่ ไปไปอ้าวหายไปไหนคนอะ เดี๋ยวมา

ทำไมถึงยกภูเขาออกมาได้เฉยไม่หนักหน่วงเลยอะคะ?

ใช่ ทำไมมาเสียงดังเหมือนมีพิรุธ

พูดอย่างเดียวไม่ได้ต้องแบบแสดงถึงรสชาติของซอสนั้นด้วย

มันจะเป็นซอส พริก

ซอสพริกฮะ แต่เผ็ดไม่มาก เออ
เผ็ด นิดนึงเผ็ดน้อย

เผ็ดไหม โอ้ยแต่ของน้า

นี่ไม่มี อาการอะไรเอ้ยไหว้ทำไม

ผมเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวไหว้ทำไมดิไหว้ทำไม

พระเทศอะเราไหว้เพราะเขานั่งอยู่บนเลยทำแอคทำแอคทำแอค
กระจอกเทศมึงวิ่งไปตามไหว้ไปกิโลเลยเหรอ พูดเล่นเฉยๆอันนี้คือซอสมะเขือเทศครับผม
อันนี้ไม่ต้องยิ้มพี่มีเมียแล้ว

ซอสมะเขือเทศครับผมภูเขาทองเหมือนกัน

เดี๋ยวจะหาว่าเอาเอาเอาเอาของ prop ของอะไร
ไหนพี่ลองดิ โอ้ย

ไอ้บอลเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยมันกินเล่นเลยนะ

บอกเลยอันนี้กินกับไข่เจียวคือเลอค่ามาก
นี่ไงหอยทอดผัดไข่ ไม่

แมงมุมตั้งใจดูให้ดีเพราะว่าข้อนี้สองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ซอสจากภูเขาทองทั้งสามรสชาตินี้
รสชาติไหนราคาถูกที่สุดคะ?

อุปกรณ์นี้ครบครันเลยของยังดีเพราะว่าอ่า
พี่ตั๊กชอบทำกับข้าว โอ้ อะไรที่พี่ตั๊กชอบทำให้พี่นุ้ยทาน

ไม่ได้ ต้องกินหรูนิดนึงติดหรูที่ บ้าน จะ กินแบบ ไข่เจียวต้องกินอะไรเฮ้ย กินอะไร หรูๆ

แล้วก็เท แกะจากถุง ถุงละสิบบาทเอง อ่า ใช่ค่ะเอาล่ะ
ถูกที่สุด ค่ะ แกะร้องยังไง ไม่รู้นะรู้แต่ แกะ

เลยค่ะ แพ้ อะไรนะ แพะร้องแพะอย่างนี้งูหางกระดิ่งก็ร้องงูหางกระดิ่งกัน

ซอสขวดไหนคะได้ข้อมูลจากม้าแพ้เมื่อกี้แล้วฮะ

เคยทานซอสดีกว่าค่ะ
คือปกติชอบทานซอส พริก ที่สุดเลย พริกอะ

แต่ว่ามันอะดันมีซอสมะเขือเทศและซอสพริก

งมุมต้องตั้งใจให้ดีนะคะข้อนี้นะคะ

มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
พี่มีเวลาให้แมงมุม สองวันอะ
พี่คะพี่ให้พี่ใจป่ากว่าพี่นุ้ย
พี่ให้สาม สามสองหนึ่ง สามวัน

อู้ซอสพริกละเป็นคนที่ไหนคะเนี่ย

และราคาอยู่ที่ เย้ สิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ และซอสมะเขือเทศค่ะต้อง มาดีแล้ว

ห้าสิบสตางค์และราคาซอส ครับ
มะเขือเทศอยู่ที่ แพงกว่า แพงกว่า
สิบห้าบาท มะเขือเทศแพงสุดเลยและซอสพริกเผ็ดน้อยค่ะ
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ค่ะ เก่งเลยแมงมุม
ทำแบ๊วๆใส่อะพี่นุ้ยดูดิแป๊บเดียวเองอะผ่าน
ข้อห้ามาแล้ว เขาเห็นตั้งแต่เดินถือมาแล้วเขาก็วิเคราะห์แล้ว

สะสมไปแล้วค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาท
ชีวิตมีทางเลือกเสมอค่ะแมงมุม สองหมื่นห้าพัน

พี่นุ้ยกับพี่เป๊กใจดีจะให้แมงมุมไปครึ่งหนึ่ง

พี่เหรอคะถ้าเป็นพี่พี่จะไปต่อ
ไปไหมเจ้าจะไปต่อไหม

น้องต้องใช้ เดี๋ยวก่อน

ไปกลับไปกลับเพราะว่ารับงานแสดงที่นู่นไว้ด้วย

ทำไมถึงเลือกหยุดนะคะกับเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
อุ้มรู้สึกว่ามันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ
สามข้อเองนะจะคว้าเงินแสนนะคะแมงมุม

คุณผู้ช่วยที่น่ารักด้วยนะคะพี่นุ้ยนะคะ
วันนี้แมงมุมเอาเงินกลับบ้านไปได้ค่ะ

รับเงินรางวัลครึ่งหนึ่งจากที่สะสมมา
คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท

ยังมีผู้เข้าแข่งขันอีกคนรอ
พักสักครู่เดียว